แล้วก็ดูเรื่องของหลักฐานต่าง
พยายามเก็บหลักฐานให้ได้มากที่สุดนะครับ
รวมถึงในเรื่องของผู้ต้องสงสัยด้วย
เมื่อวานตำรวจก็ขึ้นภูกันอีกครั้งแล้ว

ใช่ครับสี่สิบสองวันแล้วสำหรับเหตุการณ์ที่น้องชมพู่
เสียชีวิตแล้วก็ถูกพบศพแล้วก็ยังมีความสงสัยอยู่ว่า
ใครฆ่าน้องชมพู่หรือไม่นะครับ

ขึ้นไปเก็บพยานหลักฐานบนภูเหล็กไฟอีกครั้ง
ก็ใช้เส้นทางจากสวนยางพาราที่อยู่ห่างจากบ้านของน้องชมพู่ร้อยห้าสิบเมตร
เลาะไปตามทางเดินชาวบ้านที่ขึ้นไปอย่างจุดที่พบศพน้องชมพู่
เมื่อวานนี้ไม่พบหลักฐานเพิ่มเติมนะครับ
ตำรวจก็นำตัวสามผู้ต้องสงสัยขึ้นไปบนภูเหล็กไฟด้วยนะครับ
ที่ต้องนำตัวผู้ต้องสงสัยไปนู่นไปนี่อะไรอย่างนี้หรือว่าสอบถามอยู่บ่อยครั้ง
ก็ต้องเป็นการย้ำให้รู้ข้อมูลที่ชัดเจนว่าผู้ต้องสงสัยทุกคน
ซึ่งจริงไม่ได้มีแค่คนสองคนนะ

ทำอะไรในวันที่น้องชมพู่เสียชีวิตบ้าง

คำถามเดิมเลยก็เลยต้องพากันขึ้นไปดูเส้นทางอะไรแบบนี้
ว่าคุณไปไหนอย่างไรคุณเดินอะไรยังไงนะฮะ
ก็เมื่อวานนี้พาสามผู้ต้องสงสัยไปบริเวณบ่อน้ำตรงข้ามบ้านลุงพล
ไปยังจุดห้วยวังฮีที่ชาวบ้านช่วยกันค้นหาน้องชมพู่ในวันแรก

จากตำรวจยังมีข้อสงสัยคำให้การที่ไม่สอดคล้องกันนะครับ
อกจากนี้มีพระสงฆ์จากจังหวัดเชียงรายเดินทางมาพบครอบครัวของน้องชมพู่
แล้วก็อ้างว่านิมิตเห็นเด็กเดินตามเสียงสายไม้
จากนั้นเหยียบสายไฟจนถูกไฟดูดเสียชีวิต
คนที่เห็นต่างตกใจและกลัวความผิดเพราะมีเด็กมาตายที่บ้าน
จึงอุ้มศพไปซ่อนกลางป่า
อ้าวเดี๋ยวจะกลายเป็นประเด็นใหม่อีกนะเนี่ยนะฮะ
ฟังเสียงจากคลิปนี้หน่อยนะครับ
เขาตายได้ยังไง คำถามในในนั้นนะ เขาบอกว่าชมพู่ไปเหยียบสายไฟ ให้ดูที่เท้า แล้วก็ที่เท้านั่นนะจะมีแผลเป็นไฟดูด พอไฟดูดปุ๊บ เขาตายตรงนั้นทันทีเลย อืม
ตายตรงนั้นทันทีเนี่ย ความร้อนของไฟนี่แรงมากเพราะเขาตัวเล็ก จนทำภายในเนี่ยช้ำไปหมด
เลยเหมือนกับ เหมือนกับเอาน้ำร้อนน้ำร้อนใส่ปาก ตายทันที
แล้วหลังจากนั้นล่ะ มีคน กลัวว่าเด็กมาตายในบ้าน
ในบ้านเขาก็เลย อุ้มออกไป ไปไว้ที่อื่น
เออนะฮะก็เป็นคลิปนะครับ
ที่ทางพระสงฆ์จากเชียงรายท่านก็ส่งให้ครอบครัวของน้องชมพู่นะฮะ
ถ้าฟังจากที่ท่านบอกว่าท่านนิมิตอะไรแบบนี้นะ
ก็หมายถึงน้องชมพู่ตายเองเหรอฮะ
แล้วก็มีคนเอาศพไปอำพรางบนป่าแล้วฮะ
ก็ต้องเป็นหน้าที่ตำรวจนะครับในการที่จะสืบสวนสอบสวนต่อไปนะครับ
ด้านของผู้ต้องสงสัยช่างโด่งแล้วก็ช่างวา
เปิดเผยว่าก็หลังจากวันที่พบศพของน้องชมพู่
วันที่สิบสี่พฤษภาคมพวกเขาก็กลายเป็นผู้ต้องสงสัย

ถูกตำรวจเรียกตัวไปสอบปากคำครั้งแล้วครั้งเล่านะฮะ
จนทำให้คนคิดว่าพวกเขาเป็นผู้ก่อเหตุจริงแล้วเนี่ย
ได้รับผลกระทบเป็นอย่างมากเพราะว่าถูกเลิกจ้างนะครับ
งานเนี่ยไม่มีมาจ้างเลยแล้วก็ชาวบ้านเนี่ย
เขาก็หวาดระแวงกันเองอยู่ตอนนี้นะฮะ
ฟังเสียงของผู้ต้องสงสัยนะครับ
นี่แล้วอย่างระยะการมองเห็นเราก็อยู่ตรงเนี้ย

ครับ ก็อย่างเงี้ยแหละครับ ก็มุมมันก็อับมอง

ตอนนั้นเราไม่ได้ยินเสียงรถเสียง หมาเห่าหรือเสียงเด็กร้องอะไรใช่ไหม ไม่

มีรถตู้คันหนึ่งไม่ได้ยินเสียงแต่ได้ยินเสียงเขาประกาศ

ถ้าพระรู้จริง พระไปขอหมายสารจากมาเลย มาช่วยเจ้าหน้าที่เลย
เขาจะไม่เหนื่อยเขาจะได้หยุดพักสักที
ชาวบ้านก็เดือดร้อนมันมองหน้ากันไม่ได้แล้วช่วงนี้
เพราะว่าอะไรพระมาชี้คนนู้นบ้างมาชี้คนนี้บ้าง
อย่างชี้ผมชี้ลุงผมกับลุงทำงานด้วยกันเอ้า ก็ระแวงกันดิครับ
ชาวบ้านมองหน้ากันไม่ติดระแวงกันไปหมดเลยนะฮะ
คือที่บอกว่าช่างทั้งสองคนอยู่ใกล้กับน้องชมพู่
คือถ้าย้อนไปวันที่สิบเอ็ดนะสิบเอ็ดเมื่อเดือนที่แล้วนะ
วันที่น้องชมพู่หายตัวไปคือช่างไม้ทั้งสองคนเนี่ยนะครับ
เขาทำงานใสไม้อยู่ใกล้บ้านของชมพู่นะครับ
แต่เขาก็บอกว่าตอนนั้นตอนทำงานสายไม้เนี่ย
เสียงมันค่อนข้างดัง แม้กระทั่งเสียงรถเร่ขายของผ่านเข้ามา
เขายังไม่ได้ยินเลยนะครับแล้วก็เสียงอะไรที่มันผิดปกติ
หรือเสียงน้องชมพู่อะไรอย่างนี้เขาก็ไม่ได้ยินทั้งสิ้นเลยนะครับ
และอีกอย่างตรงจุดที่เขาทำงานสายไม้อยู่มันเป็นมุมอับ
ไม่สามารถมองเห็นหน้าบ้านน้องชมพู่ได้แม้ว่าจะอยู่ห่างกันไม่กี่เมตรก็ตาม
แต่เขาถูกสงสัยในฐานะที่เขาทำงานใกล้กับบ้านน้องชมพู่
ใกล้กับตัวน้องชมพู่มากที่สุดในวันที่เกิดเหตุน้องชมพู่หายตัวไปนะฮะ
ส่วนเรื่องของลุงพลมันก็มีความคืบหน้าอีกนะ
ลุงพลบอกตอนนี้ผมก็เป็นผู้ต้องสงสัยตัวหลักเหมือนกัน
ลุงพลบอกว่าตอนนี้เหมือนกับผมรับสภาพคือใครจะว่ายังไง
แต่ผมก็ยังยืนยันความบริสุทธิ์ตัวเองนะ
ผมเครียดเหลือเกินแต่ถ้ามีหมายเรียกหมายจับนะผมไม่รับนะ
เพราะผมยืนยันว่าผมไม่ได้ทำผมไม่ผิดผมไม่เคยคิดจะฆ่าหลานนะครับ
แล้วอีกอย่างหนึ่งตอนนี้ มีชาวบ้านอีกคนนึงออกมายืนยันว่า
ในวันเกิดเหตุวันที่สิบเอ็ดลุงพล ไปทำงานบนป่าบนเขาจริง
ไม่ได้อยู่ที่สวนยางใกล้บ้านของน้องชมพู่และไม่ได้เป็นคนพาน้องชมพู่ไป
เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมันจะมีมาไงกรณีที่เพื่อนบ้านพ่อน้องแบมออกมาบอกบอกว่า
เห็นลุงพลอยู่อยู่ตรงที่สวนตัวเองเนี่ย วนเวียนอยู่ใกล้ๆกับบ้านน้องชมพู่
ใช่ แต่ทีนี้มีชาวบ้านอีกคนนึงเขามาบอกว่า
จริงแล้วลุงพลไปทำงานตั้งแต่เช้าอยู่บนเขา
ไม่ได้วนเวียนอยู่ใกล้บ้านน้องชมพู่อ้าวก็ยังเป็นประเด็นอยู่นะฮะเดี๋ยวทีมข่าวของเราก็ยังต้องตามอยู่ถ้าตามต่อวันนี้อีกวัน